ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าจบแล้วนะคะ
แต่แม้กว่าจะจบนี่ก็มีปากมีเสียงกันเลยนะคะเกือบจะเป็นประเด็นเลย
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะผู้ชายอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
ไปร้องขอให้ทำสะพานไม้หนีน้ำท่วมนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าถูกลูกชายนักการเมืองท้องถิ่นรุมทำร้ายร่างกาย

พูดกันดีๆก็ได้แน่ นี่ค่ะ พอแล้วโจ๊กพอ โจ๊กมาเละพอพอไอ้โจ๊กพอ โจ๊กพอแล้ว พอกลับมา มีคนเห็นเยอะแยะ เล่นลุงกันนี่หว่า อะอันนี้คือที่มาของ
ประเด็นนะคะคือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเขาเอาคลิปนี้มาลงแล้วเขาบอกว่าที่อายุทยาเนี่ยบ้านน้ำท่วมหนักมาก
ทางบ้านไปขอให้ทางเทศบาลทำสะพานให้แล้วสอทอยุธยาคนหนึ่งเนี่ยก็เรียกคนมารุมทำร้ายน้าชาย
สี่ถึงห้าคนคลิปนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราอันนี้ไปคุยกันยาวนะคะกับนายเสริมศักดิ์มีเริกหรือว่านายโจ๊ก
คนที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะเป็นชาวบ้านตำบลหัวรอนะคะ
หน้าผากมีแผลถลอกแล้วก็มีร่องรอยเขียวช้ำจากการถูกทำร้าย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่า บ่ายของวันที่สามตุลาที่ลานวัดแม่นางปลื้มเนี่ย
คือทางเทศบาลเขาก็มาทำสะพานไม้ให้ให้คนสัญจรช่วงน้ำท่วม
แล้วทำได้ครึ่งทางก็เลยร้องขอให้ทำสะพานไปถึงริมแม่น้ำได้ไหม
แต่ว่าคำตอบจากนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งบอกว่าไม้หมดพอดี
รออีกสามสี่วันหลังจากนั้นก็เลยมีการโต้เถียงกัน
นักการเมืองท้องถิ่นกับลูกชายเข้ามาชกต่อยจนมีคนห้าม
เขาก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพพระนครศรีอยุธยา
นี่ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนั้นนะคะ
ล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถาม

คุณนายกเทศมนตรีพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
ไม้ที่เอามาสร้างสะพานหมดพอดี
ก็อาจจะเวลานั้นเนี่ยอาจจะเกิดความไม่เข้าใจกัน
พอไม้มาแล้วเนี่ยเขาก็สร้างสะพานต่อ

ไปจนถึงหน้าบ้านของผู้เสียหายเลยล่ะ
วันนั้นได้มีการชี้แจงกับชาวบ้านแล้วว่า

โดยงานต้องเร่งเอาไม้ไปสร้างสะพานให้ชุมชนทั้งสี่ชุมชน
ส่วนวัดชุมชนชุมชนวัดแม่นางปลื้มเนี่ย
ก็เข้าไปทำสะพานไม้แต่มันยังไปไม่ถึงจุดที่
ทางผู้ชายคนเมื่อสักครู่เขาร้องขอ
ผู้เสียหายก็ให้ทำให้ไปถึงหน้าบ้าน
แล้วเขาก็บอกว่าไม้หมดพอดีต้องรออีก สามสี่ วัน

แล้วก็ไม่พอใจเอะอะโวยวายนะคะ
ผู้เสียหายก็อ้างว่ารู้จักคนที่ใหญ่กว่าผู้จำไม่สุภาพด้วย
ก็เลยทำให้ลูกชายนักการเมืองคนหนึ่งไม่พอใจ
เป็นเหตุให้อย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
แต่วันนี้เรื่องก็น่าจะจบแล้วนะคะเพราะว่าสะพานไม้ก็สร้างเสร็จแล้วนะคะ